พรุ่งนี้เราจะลงสนามนะครับ
แล้วก็หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ในการเจอกับญี่ปุ่น

ชุดนี้เด็กก็เตรียมทีมมานานพอสมควร
งานแถลงข่าวครับจัดกันที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ
ก็ในกลุ่มของเราเนี่ยจะมีไทยนะครับตัวเราเอง
ญี่ปุ่นมีทาจิกิสถานแล้วก็มาเล
ซึ่งทีมไทยจะเล่นรอบแรกเจอกับญี่ปุ่นก่อน
โค้ดดาร์ดบอกว่านะครับการเตรียมทีมเนี่ยยาวนาน

คู่แข่งศักยภาพสูงแต่ไทยนะครับก็ทำการ ซ้อมอย่างหนัก
ทำการบ้านดูฟอร์มของแต่ละทีมที่ต้องเจอ
แล้วก็แต่ละทีมมีโจทย์ที่แตกต่างกันออกไป
ตอนนี้มีวิธีการและกลยุทธ์เตรียมไว้แล้ว

ส่วนกองหลังทีมชาติไทยนะคะพงศกรอินเนตก็บอกว่าการเจอกับญี่ปุ่นก็เล่นเกมรับต้องเล่นให้แน่นหนา

ล่าสุดเจอกันญี่ปุ่นชนะไป ห้า ประตูต่อสาม แต่เชื่อว่าเกมนี้
ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าผู้เล่นมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นมาด้วย